มาตามข่าวต่อนะฮะที่นราธิวาสเกิดเหตุเท่าแก่
ขับรถชนลูกน้องจนเสียชีวิต

ถูกคนตายแอบตีท้ายครัวนะครับ

เกาะกลางถนนตรงข้ามร้านมุสลิมการยาง
ตำบลสุงหายโกลกอำเภอสุงหายโกลกจังหวัดนราธิวาส

ขณะที่รถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์
คนขับรถกระบะคือนายสาโรธหลีเจ้าของร้านมุสลิมการยาง
ส่วนรถจักรยานยนต์มีนายมะดาโอะมะบา

เป็นคนขี่มานะครับมาตามถนนลูกเสืออนุสรสอง
และเมื่อใกล้ถึงหน้าร้านนายสาโรธขับรถกระบะพุ่งชนอย่างแรง
นายมะดาโอ๊ร่างกระเด็นครูดไปกับพื้นถนน
จนถึงบริเวณทางแยกข้างร้านมุสลิมการยาง

นายอับดุลละมะซึ่งเป็นลูกจ้างอีกคนของนายสาโรธ
พบเห็นเหตุการณ์วิ่งออกมาจากร้านครับเพื่อมาช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่จังหวะนั้นเองนายสาโรธถอยรถกระบะแล้วก็เร่งคันเร่ง
เหยียบซ้ำร่างของนายมะดาโออีกครั้ง
จากนั้นขับรถหลบหนีไปครับ
เจ้าหน้าที่มูลที่กู้ภัยทาน้ำใจสุหายโกลก

ส่งรักษาที่โรงพยาบาลสุงหายโกลกอย่างเร่งด่วน
แต่ว่านายมะดาโอ๊เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ถูกตำรวจตามรวบตัวได้ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ
เรื่องต้นก็ทราบว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
ที่นายสาโรธเจ้าของร้านเก็บกฎมานาน
เนื่องจากระแคะระคายได้ว่านายมะดาโอะลูกน้องเนี่ยนะฮะ
ลักลอบมีความสัมพันธ์กับภรรยาของตนเอง
จึงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับนายมดาโอเกือบทุกวัน
จนล่าสุดนะครับนายสาโรธเจ้าของร้านนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ร้านในซอย
เห็นเลยฮะเห็นนายมดาโอ๊ขี่รถผ่านมา
นายสารสจึงรีบขึ้นรถกระบะขับรถชนนายมดาโอ
แล้วถอยรถกลับมาทับจนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะฮะนายสาโรธก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเป็นข้อหาหนัก
ส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ